ส่วนวันนี้ต้องจับตามองเรื่องของการคัดเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งในส่วนของแต่ละพักที่จะส่งบุคคลเข้าไป
ชิงตำแหน่งของประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ออกมาค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้มีการเปิดเผยออกมาในส่วนของพักประชาธิปัตย์ว่าตกลงแล้ว
ได้มีการตามตื้อให้คุณชวนหลีกภัยนะฮะจะลงประธานลงชิงประธานสภาผู้แทนราษฎร
แล้วก็จับตามองการประชุมสภาผู้แทนรัศดรนัดแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคุณ
นาฬิกาสามสิบนาทีกับวาระนี้ในการเลือกประธาน
แล้วก็รองประธานสภาผู้แทนราษฎรทั้งสามคนคือหนึ่งประธานสองรองประธานนะครับ
หลังจากที่ประชุมร่วมของคณะกรรมการบริหารพักและสสของพรรคประชาธิปัตย์
มีมติเป็นเอกฉันแล้วนะครับที่จะเสนอชื่อของ
นายชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพัก
ชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรในนามของพรรคประชาธิปัตย์
โดยนายราเมฆรัตนชเวงโฆษกภักดิ์ระบุนะครับว่า
ทางพักมีความมั่นใจว่าการเสนอชื่อของนายชวน
จะได้รับเสียงตอบรับจากทุกภาคการเมือง
เพราะมองว่าเป็นบุคคลที่เป็นหลักและซื่อสัตว์สุจริต
ไม่เคยทอดทิ้งประชาชนแต่ยืนยันนะครับว่าไม่เกี่ยวกับโคต้ารัฐมนตรี
และขณะนี้ยังไม่มีมติร่วมหรือไม่กับการร่วมรัฐบาลนะครับ
ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค
เห็นชอบให้มีการเสนอชื่อ
บุคคล เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร
ชื่อนายชวนหลีกภัย
เมื่อคณะกรรมการบริหารพรรคได้พิจารณา
เสร็จแล้วได้นำผลการพิจารณาดังกล่าวนั้น
เข้าสู่ที่ประชุมร่วมกันระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรค
และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ทุกอย่างได้ดำเนินการตามกระบวนการข้อบังคับพรรคทุกประการ

ประธานสภาผู้แทนราษฎร

ส่วนนายชวนหลีกภัยให้สัมภาษณ์ถึงการเปลี่ยนใจ
เพื่อยอมรับการถูกเสนอชื่อชิงตำแหน่งประธานสภา
บอกว่ามองถึงความจำเป็นหลายอย่างนะครับ
ขออย่าให้ส่วนตัวพูดอะไรมากในเวลานี้
เพราะเป็นเพียงกระบวนการที่พักเพิ่งจะมีมติออกมาเท่านั้น
ขอให้รอการประชุมสภาพผู้แทนราษฎรเพื่อเลือกประธานสภาก่อนดีกว่า
เอาไว้เรื่องนั้นเสร็จก่อนแล้วค่อยมาคุยกันนะครับ
เมื่อวานนี้คุณชวนหลีกภัยเขาก็พูดถึงการที่เปลี่ยนใจใช่
ก็หลายคนสมาชิกทั้งคุณจุลินขออภัยทั้งหัวหน้าพัก
คือคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพัก
ก็เกลี้ยกล่อมคุณชวนหลีกภัยนะครับ
จนกระทั่งคุณชวนหลีกภัยก็ยอมรับกับตำแหน่งนี้และตัดสินใจ

ในที่สุดก็ยอมเพื่อให้บ้านเมืองเดินต่อได้นะครับ
ไปดูฝากฝั่งของพักพลังประชาบรัฐกันบ้างนะครับ
แก่นำของพักระบุว่าสอสอของพักทั้งหนึ่งร้อยสิบห้าเสียง
จะยกมือสนับสนุนให้คุณชวนหลีกภัยเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร
หลายคนก็ถามอ้าวแล้วคนที่ตอนแรกวางตัวว่าจะชิงตำแหน่งนี้เหมือนกัน
ทางพักบอกว่าน่าจะได้ดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
ส่วนตำแหน่งรองประธานสภาคนที่สองจะเป็นของใคร
ที่จะส่งให้นายสุภาชัยโพสุสสนครพนมพักภูมิใจไทย
เข้ามาดำรงตำแหน่งรองสอง
ขณะเดียวกันยังได้รับแจ้งจากภักดิ์ประชาธิปัตย์
ว่าต้องการให้นายชวนได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภา

จึงจะมีการพิจารณาว่าพักประชาธิปัตย
จะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่นะครับ
ฝั่งเพื่อไทยก็มีรายชื่อของบุคคลที่ถูกนำเสนอเหมือนกัน
นั่นก็คือนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์
ถูกนำเสนอชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรไว้แล้วนะครับ
หลังพยายามประสานขอคำตอบจากภักดิ์ประชาธิปัตย

แต่ก็ได้รับคำตอบเช่นเดียวกับพักพลังประชาบรัฐ
ก็คือขอให้นายชวนได้ดำรงตำแหน่งประธานสภาก่อน
แล้วค่อยมาพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้ง
ทำให้เมื่อวานนี้แก่นำเจ็ดพักที่เคยลงศัตยบันร่วมกันคุณ

แก่นำเจ็ดพักซึ่งรวมถึงคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
จับไม้จับมือกับฝากฝั่งของพักที่เรียกว่าเป็นประชาธิปไตย

คุณจับไม้จับมือเรียบร้อยแล้ว
คุณมิ่งขวัญพาสมาชิกพักมาด้วย
จริงในส่วนของพักเศรษฐกิจใหม่
จะมีคนที่ได้เป็นสอสอคือ หก ท่านรวมถึงคุณมิ่งขวัญด้วย
เมื่อวานพาตัวเองแล้วก็สมาชิกรวมทั้งสิ้นมาสี่ท่าน
บอกอีกสองคนติดภารกิจมาไม่ได้นะครับ
แต่พวกเราทั้งหกคนพร้อมที่จะอยู่ฝากฝั่งประชาธิปไตย